บาวีอาสยาม สวัสดีค่ะพี่ เป็นครั้ง

ไปคงแย่แล้วแหละ พี่คะ

ลงได้ลงได้ ไอ้ยะ ไอ้ยะ ไอ้ยะ

ผู้ช่วย ค่ะ ชาญฉลาด

ดาว สวัสดีครับพี่บ่าว สบายดี สบาย

มันไป

ห้องน้ำ อะไร

เห็นมันเคยอยู่ สามคน ผม ไปเปิดเพลงบ่าววีฟังมา เขาร้องไงอะ

บอลยังไงอะนะลูกพี่นะลูกพี่นะ

คนที่ไหนฮี ฮิ ฮิเนี่ย เอาคนที่ไหนอะ คนตายอะพี่บ้าบ้าบ้าบ้าคนคนคนกันนะ แรง ไม่บ้า ที่เป็นบ้านในวัยอย่างนี้เหรอ ไม่ใช่เป็น พวกคน ดังครับ คน ดัง คนดัง
บ่าวเลี้ยงดาวา ไอ้เรื่องวะ ไหนอะ ไอ้พี่บ่าวนะ

รถไฟสองขบวนสอนกันที่คุยกันรู้เรื่อง

พอสวนกันปุ๊บไอ้คันแรกถาม
ไปไหนอะ ทำไง เออแล้วอีกคันตอบ อีกคันยังตอบ

ใช่ อีกคันหนึ่งถามว่าไปบางกอก

นี่นารานารานี่ตัง ไอ้ไอ้ไอ้
ใครฟังไง นารา ใครชลา

กันนะ ฟังรู้เรื่องไหม เออเช็คลิ้นเขาหน่อยลิ้นเป็นอะไร ไอ้ไรเหยียน ยังมากันเยอะนี่เขาเรียกอะไร

เม็ด มากันกับเอ ฮะ
เม็ด มากันเลยเม็ดเม็ดนี่คือ มากันเม็ดนี้เป็นคนเป็นคนเนี่ย สิบเม็ด แปดเม็ด อ๋ออย่างมากันสิบคน อ๋อแปดคน ห้าคน
ห้าเม็ด สองเม็ด คนเดียว เฮ้ย ทำไมคนเดียวสองเม็ดอะ อ๋อลูกกระตา อย่างเอ่อ มะม่วงหิมพานต์นี่เรียกอะไร ไอ้นี่ลูกกระตา
กหรอก เอ้าไม่งั้นทศพลเห็น

ข้าวต้มมัด นี่ห่อกลวย อ๋อ เอาใครมา เอาเฮ้ย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ลุง สวัสดีลุง ลุงที่ไหน
ผู้หญิงค่ะ พอดีหนูจะ มาทำอะไรครับเนี่ย

อย่างนั้นบินไปค่ะ ใช่ค่ะ จะบินไปต่างประเทศ ไม่เห็นมีกระด้งเลยอะ คนไม่กระสือกระหัง
พูดถึงแอร์เวลาขึ้นเครื่องนี้น่ารำคาญมาก นะ เอา ทำไมอะ ทำไมอะ
บางทีจะนอนๆมาอีกแล้วชาร้อนไหมคะ กาแฟร้อนไหมคะ
ก็ถือมาแท้ๆยังไม่รู้ว่าร้อนหรือไม่ร้อน ก็ถาม อยู่น่ะ เอามา เสิร์ฟบ้าเปล่า เขาถามว่าจะรับชาร้อนรับกาแฟร้อนไหม ความหมายก็เป็นอย่างนั้น เออ อ๋อ
แล้วเอ้าจะไปออสเตรเลีย

ทำไมติดอะไรวีซ่าไม่ผ่าน

หนูว่ากลัวพูดกับเขาไม่รู้เรื่องอะ
ภาษาอังกฤษมันพูดยากไหมภาษาฝรั่ง
อะ ใช่ ภาษาอังกฤษจะไปยากอะไร

หนูจำไว้สี่คำนี้หนูก็ไปต่างประเทศได้
คำว่าอะไรบ้างคะ สี่ อ้าว

เ

รู้เรื่องเลยลองคุยดูคุยกับใครก็ได้

น่อย นี่เล่นกับพี่ โอเค

อ่า หนูเป็นคนดีใช่ไหม

แต่ถ้าเกิดพี่อยากจะขอหนูแต่งงานนี่เป็นไง

พวกเครื่องสำอางเครื่องใช้ประทินผิวเนี่ยมันจะแพง
หรือเปล่าอะหนูอยากได้พวกครีมอาบน้ำพวกครีมโลชั่นทาผิวอะไรอย่างเงี้ย

พวกครีมอาบน้ำครีมทาผิวแบบเนี้ย

นี่ของน้าถูกที่สุด

ชิ้นไม่แพงคุยนี่คุ้มกว่าคุ้มกว่า ใช่นี่เขา
ผมไม่ถูกมาก ขวดแบ่งหัวปั๊ม อะไรอะ อ๋อแบบกดบีบได้เลย กดบีบ ดีนี่ก็แบ่งใส่แล้วก็ ดีไงบอกเข้าไปดีไงบอกเข้าไป

แบบราคา

นี่เป็นคนไม่ขี้รำคาญเลยเหรอ ไม่
รำคาญทำไมก็อยู่ร้านเดียวกัน

ไอ้น้อง ไอ้นี่ไปของ ผมถูกกว่า อันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วไอ้ขวดสาม
วจเนี่ยแบบไหนอะถูกที่
และนี่ก็คือคำถามข้อที่หนึ่งของคุณบาวี

ลุ้นกันต่อในช่วงหน้ารับรองว่าสนุกแน่นอน